ช่วงนี้ไปร่วมชื่นชมกับไทยรัฐทีวีกันหน่อยนะคะ
ที่ได้รับมาถึงสองรางวัลด้วยกันในเวทีประกาศผล
รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบสอง ค่ะ
ปีนี้จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย

นายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปร่วมงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบสอง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สีสันวัฒนธรรมไทยร้อยใจคนทีวี
มีนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีค่ะ
ในปีนี้นะคะสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีได้เข้าชิง สาม สาขารางวัลด้วยกัน
ได้แก่รางวัลสถานีส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่น
รางวัลรายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ดีเด่นจากรายการไทยรัฐเจาะประเด็น
และรางวัลผู้บรรยายกีฬาดีเด่นนายวรปัตรอรุณภักดีค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็คว้ามาได้ สอง รางวัลด้วยกัน
คือรางวัลสถานีส่งเสริมรายการกีฬาดีเด่น
และรายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ดีเด่น
ซึ่งผู้บริหารและตัวแทนผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรายการต่างของสถานี
แล้วก็ขอให้คำมั่นว่าจะพัฒนาคุณภาพ
เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ชมค่ะ

ที่ทางคณะกรรมการ มอบให้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ปีหน้าต่อไปเราจะมีโครงการอะไรอีกไหมครับ

เพราะว่าทางไทยรัฐทีวีก็พยายามจะคัดสรร
รายการดีและทั้งกีฬาด้วยนะครับ

แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนารายการข่าวของเรายิ่งขึ้นไปอีกครับ
ก็ต้องอยากฝากให้ท่านผู้ชมคอยติดตามชมด้วยนะครับ
ขอบคุณแฟนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ
ที่ ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไทยรัฐทีวีตลอด
ทางเราสถานีไทยรัฐทีวีก็ให้คำมั่นสัญญาครับ
เราจะพัฒนาคุณภาพของรายการทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้นไปครับ

ทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสประมาณห้าทุ่มสิบนาทีนะครับ
ก็เป็นรายการที่จะสรุปรวบรวมข้อมูลข่าวสาร
เจาะลึกข้อมูลข่าวสารมาให้กับคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้ชมในทุกคืน
ในฐานะตัวแทนของไทยรัฐทีวีก็ขอขอบคุณสำหรับทุกรางวัลที่มอบให้กับเราในครั้งนี้นะคะ
ไทยรัฐทีวีก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนางานโดยเฉพาะด้านข่าวด้านกีฬา
รางวัลที่เราได้ในครั้งนี้ก็คือด้านข่าวและกีฬาด้วยนะคะ
ดังนั้นก็จะเห็นเราพัฒนาต่อไปเพื่อแฟนๆของไทยรัฐทีวีทุกคนค่ะ